เอามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะคะ

โยนแก้วน้ำเล่นกันช่วงพักเที่ยง
โยนไปโยนมามันขึ้นไปอยู่บนหลังคา
ขึ้นไปเก็บเองนะคะและในขณะที่เดินอยู่บนหลังคา
กระเบื้องมันแตกน้องคนนี้ตกลงมาถึงพื้นค่ะ
ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสตอนนี้รอผลเอ็กซาเรย์สมองอยู่นะคะ
เพราะว่าที่ไทยทอยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรูบุ๋มเข้าไปเลยเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นช่วงที่กู้ภัย

หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายสุกริต
แก้วมงคลอายุสิบสองปีนักเรียนปหก
หลังจากที่น้องสุกริตเนี่ยพลัดตกหลังคาอาคารเรียนสูงสี่ชั้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดบ้านสวน
ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
ตามร่างกายมันไม่ได้มีรอยแผลชัดเจน
แต่ที่ท้ายทอยมีรอยบุ๋มลึกลงไปเลยนะคะ
และตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงน้องลักษณะคือสลึมสลืออยู่ค่ะ
นางพิกุลมณีนินครูโรงเรียนแห่งนี้นะคะ
เล่าให้ฟังบอกช่วงเกิดเหตุพักเที่ยง
น้องสุกริตเล่นกับเพื่อนในห้องเรียน
ซึ่งอยู่ชั้นสองของอาคารเรียน
เล่นของเขาก็คือโยนแก้วน้ำพลาสติก
โยนไปโยนมารับกันไปรับกันมาเนี่ยนะคะ
แก้วมันกระเด็นออกนอกหน้าต่างไปอยู่บนหลังคาค่ะ
เด็กชายสุกริตอาสาเพื่อนเดี๋ยวจะไปเก็บแก้วน้ำให้
ใช้วิธีปีนออกไปจากหน้าต่างห้องเรียน

สุกริตเนี่ยแตกแบบนี้นะคะ
ร่วงลงมาเลยชั้นห้านะคะ

น้องได้รับบาดเจ็บนอนแน่นิ่งอยู่สักพัก
แล้วก็สลึมสลือจนเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะคะ
ขณะที่เพื่อนเองรีบวิ่งไปบอกคุณครู
บริเวณโรงอาหารแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละนะคะ
ฟังเสียงคุณครูที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
มีนักเรียนเนี่ย มักจะซัดแก้วลงไปบนหลังคาค่ะ
หลายใบ คือทีนี้บอกว่าให้

แต่น้องก็อาสาที่จะลงไปในช่วงครูพักกลางวัน
อืมตอนนั้นคุณครูก็ไม่อยู่เลย

แล้วมารู้ตอนไหนอะคะคุณครูก็เด็กไปบอก
อืมมันตกมายังไงอะ
กระเบื้องแตกกระเบื้องแตก
หลังจากที่นำน้องสุกริตเข้าโรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอก็เอ็กซาเรย์สมองโดยด่วน

คุณหมอบอกว่าต้องเฝ้าระวังแล้วก็รอดูอาคารอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าเบื้องต้นคุณหมอคิดว่าน่าจะปลอดภัยค่ะ